ต้นคูน ต้นลมแล้ง หรือมีชื่อเรียกเป็นที่รู้จักกันว่า ต้นราชพฤกษ์ ถือเป็นต้นไม้ประจำชาติ มีดอกออกสีเหลือง และมีฝักสีดำเกลี้ยง ให้ความสวยงาม ผลิดอกออกช่อในช่วงฤดูร้อน
สมัยก่อนนั้นจะมีการเก็บฝักคูณไว้ในภาชนะปิดฝา
หรือแกะเนื้อในฝักออกมาคลุกเกลือเหมือนมะขามเปียก ด้วยสรรพคุณของคูนเป็นยาระบายอ่อนๆ
และยังบำรุงร่างกายซึ่งคูณเป็นยาเย็นที่มีฤทธิ์ระบายความร้อนออกจากร่างกายได้
ส่วนวิธีการนำมาใช้นั้นคนโบราณมักกินเนื้อในฝักคูณเป็นชิ้นขนาดสักหนึ่งถึงสองข้อนิ้วแล้วกินน้ำตาม
หรือจะเลือกผสมกับน้ำแล้วกรองดื่ม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน